เหตุการณ์ที่จะเล่าต่อไปนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดลบบุรี
ด้วยความเคารพสงสารคุณแม่ท่านนี้จับใจมากนะคะอายุ
แล้วคุณยายชื่อว่าคุณยายบุญส่งนะคะ
มีลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเพียงคนเดียว
วันดีคืนดีลูกชายคนนี้เอาเหล็กแหลมมาค่ะ
วิ่งไล่จะทำร้ายร่างกายคุณยาย
เผาเสื้อผ้าแล้วขู่ว่าจะเผาบ้าน

เสพยาบ้าแล้วมันบ้าไง

ก็ยังจะทำร้ายคุณดูนะคะสุดท้ายแล้ว
ทะเลชุบศรก็ต้องลงพื้นที่ไปที่บ้านจุดเกิดเหตุ
ลูกชายเนี่ยฝ่ายชายเนี่ยชื่อว่านายสุรสิทธิ์หรือว่าเอ็มอายุสามสิบสามปี
นี่เห็นไหมตำรวจไปยึดของกลางมาได้ด้วยนะคะ
ตอนที่ตำรวจไปถึงเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองไปถึงเนี่ย
พยายามที่จะกระโดดหนีทางหลังบ้าน
แต่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเขาคว้าตัวได้ทันนะคะ
พร้อมกับของกลางเป็นยาบ้าสองเม็ด
แล้วก็อุปกรณ์การเสพยาเสพติด
ขณะที่สอบสวนนายเอ็มให้การยอมรับสารภาพบอกว่า
ผมได้บังคับขู่เข็นเอาเงินจากแม่เพื่อไปซื้อยาบ้า
แต่อีกใจหนึ่งก็สงสารแม่นะ
ฟังเสียงเอ็มค่ะ ขอโทษแม่ได้ไหมเอฟเว่นเล่นวันละกี่เม็ดยาบ้าเนี่ย ถ้าวันไหนกินขนมก็ไม่เล่น แล้วไม่สงสารแม่เลยเหรอแม่เขาเอาได้ได้ เหรอ แล้วถ้าแม่ไม่ให้เนี่ยเราทำไง ครับ บางครั้งงุนหงิดครับแต่ก็ต้องเดินหาเราก็ต้องเดินหา สงสารครับ สงสารแม่ไหมถามจริง สงสารแล้วก็ต้องบังคับขู่เข็นแม่เอาตังค์เนี่ยเหรอ เหรอ ครับรู้ อืม สงสารแล้วทำไมไม่เลิกอะ
คุณลองฟังคุณยายหน่อยไหมแม่ของนายเอ็มเนี่ย
แม่ของนายเอ็มคุณยายบุญส่งบอกว่า
คุณยายมีลูกชายคนเดียวรักดังแก้วตาดวงใจ
ในวัยเด็กภาพในวัยเด็กแม่กับลูกคุณจินตนาการนะ
ในวัยเด็กนายเอ็มลูกชายเนี่ยเป็นเด็กดีน่ารักขยันเรียน
อายุสิบเจ็ดถึงสิบแปดปีช่วงนั้นน่ะ

มียาเสพติดมาระบาดในพื้นที่อย่างรุนแรงเลย
แล้วตรงนี้เป็นพื้นที่สีแดงด้วย

ลูกชายหลงผิดไปคบเพื่อนติดยา
หลังจากนั้นตลอดเลยค่ะ
ตั้งแต่อายุสิบเจ็ดสิบแปดจนกระทั่งอายุสามสิบสามณปัจจุบัน
เอ็มเล่นยามาตลอดเลย
ที่ผ่านมาแม่พยายามทำทุกวิถีทาง
นำตัวลูกเอ็มเนี่ย ไปบำบัด รักษาจนหายขาดแล้วนะ

บ้านตรงนี้อยู่ในพื้นที่สีแดงยาระบาดเยอะ
เอ็มก็หวนกลับไปเสพยาเสพติดอีก
เคยนำตัวไปส่งโรงพยาบาลศรีธัญญา
เพื่อรักษาอาการจิตเวทร่วมปี
จนคิดว่าเอ็มหายเป็นปกติแล้ว

ลูกก็มีอาการคลุมคลั่งเมื่ออยากยา

คราวนี้ตบตีแม่ทำร้ายร่างกายแม่
จนแม่เนี่ยถึงขั้นเลือดตกยางออกนะคะหลัง

ใช้อาวุธทำร้ายร่างกายแม่
หากขอเงินแล้วไม่ได้เงินค่ะ

ตัดสินใจบอกฝ่ายปกครองของลบบุรี
มาช่วยเอาลูกฉันไปหน่อยเถอะนะคะ
ส่วนคุณศักดิ์ชายเสตานุษย์เป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะ

ตำรวจและฝ่ายปกครองได้มีการจับกลุ่มนายเอ็มมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าครั้ง
แต่ละครั้งได้รับโทษจากเบาไปหานัก
ครั้งสุดท้ายนายเอ็มคลุ้มคลั่งทำร้ายร่างกายแม่
ครั้งนี้ต้องจำโทษต้องจำคุกเนี่ยก็คือถูกลงโทษเนี่ยเจ็ดเดือน

เอ็มก็กลับไปเป็นเอ็มคนเดิม
คนเดิมที่ว่าคือไปเสพยาเสพติดคลั่งแล้วก็ทำร้ายแม่
ทำไมไม่หวนกลับไปไกลกว่านั้นนะเอ็ม
ตอนสมัยที่เป็นเด็กที่เป็นเด็กน่ารักขยันเรียน
ทำไมไม่เอาภาพนั้นกลับคืนมาให้แม่ฮะ

ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเอ็มเนี่ยไปขอเงินแม่และแม่เนี่ยไม่ให้
ก็เลยใช้เหล็กแหลมเป็นอาวุธไล่แทงแม่
พร้อมกับจุดไฟเผาเสื้อผ้าของแม่
ขู่บอกว่าถ้าไม่ให้เงินนะเดี๋ยวจะเผาบ้านทิ้งเลย
จนกระทั่งแม่ของเอ็มคุณยายบุญส่ง
ต้องให้เงินให้สองร้อยบาท

คุณผู้ชมตอนที่พนักงานสอบสวนเนี่ยนะ
จะเอาตัวนายเอ็มไปแล้วนะเนี่ยจังหวะนี้ค่ะ

น้ำตาไหลอะคุณนะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก

คนเป็นแม่กับลูกและลูกคนเดียวด้วย

คุณแม่ถึงแม้ว่าจะทำผิดยังไง

แล้วกลับมาเป็นเอ็มคนเดิมของแม่นะ

เอ็มสมัยเด็กที่น่ารักว่านอนสอนง่าย

แล้วก็ด้วยความสำนึกขอให้สำนึกจริงนะเอ็มนะ
ต้องเข้มแข็งกันทั้งครอบครัวนะครับ

ท้องถิ่นเองก็ต้องปราบเรื่องของยาเสพติดให้ได้ด้วยนะ ค่ะ